ต่อเนื่องกับอีกหนึ่งอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกนะคะ
เป็นผู้ชายเป็นนุ่มพนักงานปั๊มขี่มอเตอร์ไซค
จะไปซื้อถุงเท้าให้น้องเตรียมไปโรงเรียนในวันพรุ่งนี้
ปรากฏว่าพอไปถึงจุดหนึ่งนี่คุณผู้ชมนี่ไงนี่ไง

คือเขาชนกลัวยางก่อนเห็นไหมหลังจากนั้นรถเนี่ย
ชนเข้ากับป้ายหยุดตรวจคุณค่ะทั้งรถทั้งคนทั้งป้าย
ไปด้วยกันถลายไปไกลสักประมาณห้าสิบเมตร
อาการสาหัสนะคะอาการสาหัสค่ะ
นี่นี่เห็นไหม
คือมาค่อนข้างเร็วเหมือนกัน พุ่งเข้ากลางสามเหลี่ยมแล้ว
ใช่ค่ะเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
เช้าวันนี้นี่เองนะคะที่ป้ายจุดตรวจเทศกาลปีใหม่
ของเทศบาลตำบลพิกุลออกถนนบ้านนาบางอ้อกิโลเมตรที่๒
หมู่เจ็ดตำบลพิกุลออกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
คนที่ได้รับบาดเจ็บนี่คือสภาพป้าย
นี่คือสภาพหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้วนะคะ
คนที่บาดเจ็บก็คือนายวรกฤษกิจฉลองอายุสิบแปดปีค่ะ

มอเตอร์ไซค์พังแบบนั้นนะคะ
ส่วนคนก็หัวไปติดอยู่ที่ป้ายหยุดตรวจแบบนี้ดูนะ
คุณเห็นไหมนอนพับอยู่กับป้ายเลยอะ
นี่คุณคือตอนนี้อาการสาหัสนะ
ที่เกิดอุบัติเหตุหมดสติเลยนะคะน็อกค่ะ
หัวเป็นแผลศีรษะมีเลือดออก

เจ้าหน้าที่ก็ตอนที่ไปถึงต้องช่วยกันปั๊มหัวใจ
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านนา
ใกล้กันไปพบทั้งป้ายทั้งรถมอเตอร์ไซค
ที่เขาใช้โดยสารมาเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงพยาบาลประจำจุดตรวจที่เขาเห็นเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ เขามีสติไหม ไม่ตอนแรกอะตอนแรกเรียกไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องตัวนี่เหลืองนึกว่าคอหักเพราะว่าคอมันบิดอยู่ แล้วตอนหลัง
ก็เราไปถามอาการความคืบหน้า
ของผู้ที่ประสบเหตุจากคุณพ่อของผู้ที่ประสบเหตุเนี่ยนะคะ
คือนายกฤษฎากิจฉลองคุณพ่อบอกว่าตอนนี้
ลูกชายยังคงนอนนิ่งไม่รู้สึกตัว
ศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนอย่างมาก
ลูกชายเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันที่บ้านวังไส
จะออกจากเวรแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาแบบนี้
เดี๋ยวฟังเสียงคุณพ่อหน่อยค่ะ
บ้านไปก็เอาข้าวไปส่งผมข้าวตอนเช้านะ แล้วกลับกลับมาบ้านอีกทีก็จะไปซื้อถุงเท้านักเรียนให้น้อง เพราะน้องเขาต้องไปโรงเรียนพรุ่งนี้แล้วถุงเท้าไม่มีใส่ ก็เลยขับออกมาผมผมก็มารู้อีกทีก็ แฟนก็โทรบอกว่าลูกรถคว่ำ นี่ต้องส่งไปเอ็กซเรย์ค่าใช้จงค่าใช้จ่าย ไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนเนี่ย อืมนี่คือหัวอกคนเป็นพ่อนะคะ
คือพ่อเป็นห่วงนอกจากอาการของลูกแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่าย
คือคุณพ่อบอกว่าผู้ที่ประสบเหตุเนี่ย
เป็นพนักงานปั๊มน้ำมันเพิ่งจะออกจากเวรมา
แล้วก็จะไปหาซื้อถุงเท้าให้น้อง
เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเปิดเรียนวันแรก
หลังจากที่หยุดยาวช่วงเทศกาลปีใหม่
แต่ก็มาประสบเหตุนี้ซะก่อน
คือเบื้องต้นสาเหตุที่แน่ชัดยังไม่ทราบ
แต่จากการคาดการณ์ของเจ้าหน้าที่คาดว่าคนเจ็บน่าจะหลับใน
เพราะว่าเพิ่งออกจากเวรที่ปั๊มน้ำมันแล้วก็ขี่รถออกมาเลย
แต่ว่าสาเหตุลึกเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมกันอีกครั้งนะคะ
รอการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ